ส่วนประเพณีลอยกระทงนะคะปีนี้กลับมาคึกคักอีกครั้ง
เพราะว่าเราไม่ได้ลอยกระทงกันมาประมาณโดยประมาณนะคะสองปี

ปีนี้ได้กลับมาแล้วนะคะแต่ทีนี้ภาคอื่นเขาจะมีวันเดียว
ก็คือวันพรุ่งนี้แต่ภาคเหนือภาคเดียวที่เขาทำลักษณะเป็นประเพณี
ก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศที่กวานพะเยา ครับ
เริ่มลอยกระทงได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เป็นเทศกาลประเพณียี่เป็งหรือว่าเทศกาลลอยกระทงกวานพยาว
มีการจัดสถานที่อย่างสวยงามซุ้มโคมไฟซุ้มถ่ายรูป
จุดลอยกระทงที่บริเวณลานพญานาค

วันกระทงใหญ่กับวันลอยกระทงเล็ก
ก็จะมีสองวัน ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นสิริมงคลด้วยนะคุณนะแสงสว่างแห่งชีวิตอะไรแบบนี้
เดินทางมาชมบรรยากาศโดยเฉพาะช่วงค่ำคืนแบบนี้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

กูดนะ
หลังจากนั้นเขาซื้อกระทงเขาต้องซื้อกระทงค่ะ
มีทั้งใบตองกระทงกะลากระทงข้าวโพดกระทงขนม
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เอามาวางขายให้นักท่องเที่ยวได้ลอยกันแบบนี้นะคะ
ส่วนจุดใหญ่ที่นี่ต้องไปเชียงใหม่ค่ะ ครับ
ลานอนุสวรีสามกษัตริย์และที่ขวงประตูท่าแพร
ระดับโคมล้านนาเขาบอกสวยงามมาก

โอ้โหขนาดสวยจริงนี่ขนาดเราเราเห็นไม่ได้เข้าไปดูด้วยตานะคะ

คือชาวเชียงใหม่เขาออกมาร่วมกันจุดผางประทีบมากกว่า สามพัน ดวง
ถวายเป็นพุทธบูชาเมืองจนสว่างสวัยทั้งสี่แห่งหรือว่าสี่มุมเมือง
มีแจ่งศรีภูมิแจ่งกระตั้มแจ่งกูเฮืองและแจ่งหัวริน

คุณดูสิโอ้โหวางประทีบนะ
อ้ายคิดเติงบ้านเลยฮะ

ทั้งประตูช้างเผือกประตูท่าแพรประตูสวนดอกประตูเชียงใหม่ประตูสวนปรุง
นอกจากนี้ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟล้านนา
หลายแห่งในตัวเมืองก็นำโคมล้านนาน้อยใหญ่ออกมาประดับที่ประตูป่า
ส่วนในคู่เมืองเชียงใหม่เทศบาลเองเขาเอากระทงดอกบัวมาตกแต่งค่ะ
เป็นกระทงใหญ่เอาวางไว้ที่บริเวณกลางเขาเรียกว่าคู่เมืองนะคะ
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างชาติ
ปีนี้เขาบอกว่าแม้ได้เจอสักทีกระทงนะคะ

ก็คือเทียนที่เป็นถ้วยประดับไว้ตามรั้วบ้านสวยงามนะฮะ
ก็ต้อนรับเทศกาลของลอยกระทงแบบนี้นะครับสวยจริง
แต่ว่าปีนี้เขาก็บอกว่าเน้น New Normal นะคะ
ใครที่จะมาร่วมงานต้องลงทะเบียนตรวจวัดไข้

ครับส่วนอีกที่หนึ่งไปดูกระทงแบบไม่ธรรมดา

เอามาทำกระทงซะเลยอะไรไม่ถูกรู้ไหมฮะ
นี่สลากินแบ่งรัฐบาล เพิ่งตรวจงวดที่แล้ว
พฤศจิกายนที่ผ่านมาแหมฉันซื้อไว้หลายใบ

แสดงว่าดิฉันอดทำกระทงรูปแบบนี้ใช่ไหมคะ
นั่นน่ะสิที่ผมซื้อไว้สองสามใบเอากระทำกระทงซะเลย

ที่โรงเรียนวัดหนองแพงพวยอำเภอก้าวเลี้ยว
ครูผู้ปกครองนักเรียนผู้นำชุมชนร่วมกันครับ
ดิษฐ์กระทงโดยใช้วัสดุหลักก็คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ไม่ถูกรางวัล

เกิดเอาอันที่ถูกไปทำกระทงลอยน้ำไปเสียดายแย่นะครับ
นี่แหละครับก็มาจับจีบมาทำเป็นขอบกระทงสวยงามแบบนี้
กระทงทั้งหมดหลังทำเสร็จแล้วทางโรงเรียน
นำไปมอบให้กับทางวัดหนองแพงพวย
เพื่อมอบให้แก่ผู้มาลอยกระทงตามประเพณีต่อไปคุณ
ป้ายระคงราคาป้ายสีส้มสีชมพูสีเหลือง

เอามาทั้งแผงนะครับ

ค่ะปิดท้ายที่นครราชศรีมาค่ะ
โรงงานผลิตกรวยไอศกรีม
ช่วงนี้เร่งประดิษฐ์กระทงกันค่ะ
ซึ่งกระทงยุคหลังนี้นะคะ
จะมีลักษณะที่จะให้อาหารปลาไปด้วยค่ะ

เป็นขนมปังบ้างเป็นกลวยไอศกรีมบ้างนะคะ
ไอศครีมนี่ลักษณะเด่นเขาคือทำสีได้
มีหลากหลายสีสันเล็กใหญ่ว่ากันไปค่ะ
กระทงเล็กจะขายส่งราคาใบละสามสิบบาท
กระทงใหญ่ราคาส่งค่ะใบละห้าสิบบาท
กระทงกลวยไอศกรีมรูปหัวใจขายส่งใบละแปดสิบบาท
นายประเสริฐมูลเทพเจ้าของโรงงาน
เปิดเผยว่าปีนี้ลูกค้าสั่งจองกระทงกลวยไอศครีมประมาณ หนึ่งพัน ใบ
ออเดอร์การสั่งจำนวนไม่มากนัก
เนื่องจากโควิด สิบเก้า ยอดสั่งก็ลดลงจากสถานการณ์ปกตินะคะ
ตั้งครึ่งหนึ่งเลยแต่ก็
เขาบอกว่าตัวนี้มันย่อยสลายได้ก็จริง
แต่มันก็อาจจะใช้เวลาสองสามวันซึ่งบางทีมันก็อาจจะเน่าไปแล้วด้วยนะคะ

ขอให้ทุกท่านนั้นลอยกระทงอย่างมีความสุขนะ
และอย่าลืมนะตั้งกาดด้วยคุณ

เพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับ ส่วนช่วง ค่ะ